เมษายนนี้กับไทยรัฐเทียเตอร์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
ที่ไม่มีใครไม่รู้จักข่าว
สวัสดีจ้าฉันชื่อบุญชู

วันอาทิตย์ ที่ยี่สิบสาม เมษายน บุญชูหกรูปหล่อด้วย